ไปดูค่ะก็จะบอกว่าจะบอกว่ามีเรื่องที่ต้องเล่าสู่กันฟังเยอะไม่ใช่แค่สามีภรรยาเท่านั้น
โจรขโมยก็มาคุณผู้ชมแม่ค้าขายไม้กวาดที่จังหวัดนครนายกนะบอกว่าเดือนหนึ่งเนี่ยนะคะ
เจอโจรมาขโมยไม้กวาดถึงสองรอบ
คือบอกเลยนะว่าอยากจะให้ตำรวจจับไม่ได้สักทีถ้าจับได้นะตบสักที
คุณผู้ชม คือเรื่องราวนี้นะเราเคยนำเสนอไปแล้วก่อนหน้านี้นะว่ามีโจรมาขโมยไม้กวาด
แม่ค้าที่เขาขายอยู่ริมถนนอะ ครั้งนี้มาอีกแล้วอะค่ะโจรเนี่ยไม่ยอมไม่ย่อท้อต่อการขโมยเลยนะมาอีกรอบ
สูงนะอายุสักยี่สิบถึงยี่สิบห้าปีใส่เสื้อแขนยาวสีดำกางเกงขายาว
หน้ากากอนามัยสีดำด้วยเนี่ยค่ะเดินเข้ามาในร้านแล้วก็ด้อมมอง
แล้วค่อยเข้าไปภายในร้านจากนั้นก็ไปขโมยไม้กวาดเยอะมาก
นะร้อยยี่สิบด้ามอะ คูณกันแล้วเนี่ยเป็นเงินถึงสาม ร้อยยี่สิบด้าม
หมื่นบาทนะคุณ แล้วค่อยหอบไปคุณค่ะ ดีนะที่ภาพ
วงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้อะทีนี้เขาเดินออกไปพร้อมกับ
กวาดมัดใหญ่ออกไปทางด้านหลังร้านที่จอดรถมอเตอร์ไซค์อยู่อะค่ะ
และยังไม่พอเดินกลับมาอีกมาหอบมาอุ้มเอาไม้กวาดที่เหลือไปอีก
แบบไม่มีความละอายหรือเกรงกลัวใดใด ทีนี้แม่ค้าเจ้าของร้านคือ
คุณอัญชลีมูบสถานเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวเราแบบโอ้โหมันเจ็บ
จริงอะเพราะครั้งนี้ที่ถูกขโมยเนี่ยมันครั้งที่สามแล้วนะ
สามแล้วเหรอ ใช่ค่ะที่โดนขโมยไปเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยร้านแต๋วจ๋า
เนี่ยเขาบอกว่าวงจรปิดก็มีอะครับหลักฐานก็มีแต่ก็ยังตามจับตัวไม่ได้อืม
มาโดนครั้งนี้อีกโอ้เจ็บใจจริงก็เลยเอาอย่างนี้นะคะ
อยากจะฝากบอกถึงคนที่ขโมยไม้กวาดไปเอาแบบสั้นเลยค่ะ
ใจความง่ายไปฟังค่ะ
ตบกระบานทีนึงคือคงจะคับแค้นใจอะ
คือเราก็ไม่ได้มาบอกว่าโอ้โหจะต้องมาทำร้ายร่างกายกันให้มันหายคง
หายแค้นคือเขามีกฎหมายของเขาอยู่แหละแต่บางทีแม่ค้าเขาก็อัดอั้นตันใจ
ถูกเหมือนเป็นการระบายนะได้พูดได้บอกหน่อยถึงความรู้สึกว่ามันคับแค้นขนาดไหน
ก็อึดใจอึดอัดใจแหละถึงบอกแบบเนี้ยเพราะว่าสามหมื่นบาทที่มันหายไป
คุณผู้ชมมันไม่น้อยนะ โอ้นอกจากนี้คุณอัญชลียังบอกว่าครั้งนี้เนี่ยเยอะนะ
ยังถือว่าโชคเข้าข้างแหละเพราะอะไรเพราะลูกชายค่ะได้ติดกับดักตอก
ตะปูสามนิ้วเอาไว้ที่พื้นที่เราเห็นไว้เมื่อสักครู่นี้นะแล้วยังมีกล้องวงจรปิดนะคะ
ก็หวังว่ากับดักนี้จะช่วยดักขโมยนะเหยียบแล้วก็บาดเจ็บเออ
เหมือนที่ดักหนูอะอะไรยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ
แต่อุตส่าห์ทำเอาไว้นะแต่โจรมันก็ไม่พลาดอะ

ไม่รู้คราวหน้าจะต้องหากับดักหรืออะไรอีกเพราะว่ากล้องวงจรปิดก็ติดแล้ว
กับดักก็ทำแล้ว ทำรั้วไหมคราวหน้า งั้น
แต่จริงก็ต้องฝากไปยังเจ้าหน้าที่นะ ก็ช่วยกัน
ทุกภาคส่วนนะคะประชาชนก็ดูแลตัวเอง
ประกอบการก็จัดการร้านตัวเองให้เรียบร้อย
โดยงานที่เกี่ยวข้องอาจจะมีสายตรวจผ่านไปผ่านมาหรือยังไงก็
อันนี้ก็ฝากเอาไว้เพื่อความสงบสุขของทุกคนนะคะ ครับผม